คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ สิบหก มิถุนายน
แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนนั้น

นั่นคือทิศทางของแต่ละคนก็แตกต่างกัน
แต่ถ้าหากว่าไม่อยากฝากความหวังไว้กับหวย
อยากรวยแบบนานและมั่นคงและควบคุมได้
ลองดูทิศทางของหุ้นไหมครับคุณผู้ชม
อยากจะลงทุนในหุ้นให้รวยต้องทำอย่างไร

วันนี้เราพูดคุยกันกับพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

โอ้โหให้สิบ สิบข้อใช่สิบข้อ

เป็นตัวเลข สิบ ข้อด้วยกันที่จะทำให้เราสำเร็จในการลงทุนในหุ้น
ใช่ทุกวันศุกร์ต้องมาสรุปกันว่าทำยังไงมันถึงจะไปสู่เป้าหมายได้

รู้สึกว่ายังไม่สำเร็จเท่าที่ควร
ปีที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไปไหนเลย

เพราะอะไรพี่แพทย์ไหนลองแชร์หน่อยดีกว่า
โอเค เราสรุปมาเป็น สิบ ข้อ นะครับ อืม

ตลาดหุ้นอันที่หนึ่งเนี่ยเราเล่นแบบการพนันก็ได้

คนที่เข้าไปซื้อหุ้นตัวเดียวตามคนอื่นบอก
เนี่ย เจ๊ง

มีระดับหนึ่งแต่ยังไม่มากพอก็มีโอกาสพลาดได้
มีโอกาสพลาดได้ นะครับตรงนี้ตรงนี้สำคัญ อืม
คือถ้าถ้าเราไม่เข้าใจแล้วอย่างการเทรดหุ้นเนี่ย
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเทรดหุ้นคือคือไม่ได้กะออมในหุ้นถูกป่ะ
ถ้าเทรดหุ้นถ้ากะซื้อและกะขายนะ
ก็คือเวลาสมมติหุ้นลง สิบ บาทพอ เก้า บาทเนี่ยรายย่อยทำเงี้ย
พอหุ้นลง สิบ บาท ลง เก้า บาท เอาซื้อเพิ่ม แปด บาทซื้อเพิ่ม

แล้วพอลงไป สาม บาท สาม บาท สาม บาททำไงอะ
ก็ต้องขาย นั่นคือขาดทุนเลย โอ้ยนี่ ทนไม่ไหวขายนั่นแหละ นั่นคือเจ๊งอย่างหนัก นั่นคือการพนันนั่นคือการพนันข้อแรก
ต้องไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับหุ้นพื้นฐานเนี่ยถ้าลงทุนแบบระยะยาวเนี่ย ครับ
ไม่ต้องไปคุยนะมันขึ้นมาสิมันขึ้นมาสามสิบเด้งแล้วนะ แต่ประเด็นคือไอ้ที่เจ๋งกว่านั้นคืออะไรป่ะ อืม
ปันผลไอ้ ตอนบาทห้าสิบเนี่ยปันผลอ่าไม่กี่สตังค์ วันนี้ปันผลเกือบเจ็ดบาท อืมอืม ใช่

เกือบเจ็ดบาทแปลว่าวันนี้แค่ปันผลปีนี้ปีเดียวเนี่ย มากกว่าไอ้ลงทุนเริ่มต้นเนี่ยไอ้บาทห้าสิบกี่เท่าแล้ว อืม

ไม่พี่กำลังจะบอกว่าโอกาสมามาตลอดเวลา
คือโอกาสมาอะเดี๋ยวเกิดข้อต่อไปโอกาสมันมายังไง ตลาดหุ้นเนี่ยมันมันมาเรื่อยๆมัน
คุณใกล้ดอยมากแล้วนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะแต่คุณก็ใกล้ดอยหนาว
ก็มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือมันต้องจับจังหวะ
เพราะพี่แพทย์บอกเองว่าโอกาสมันมีมาเสมอ
จะหวังว่าโอ๊ยปิดอีกสิปิดอีกสิจะได้ไปจับจังหวะตอนนั้น

ดังนั้นดูจังหวะการลงทุนให้ดี
ใช่มามาสู่ข้อที่ สาม ข้อที่ สาม นะครับ
หุ้นปั่นเนี่ยมันถูกปั่นราคาขึ้นลงได้ถูกไหม
ไม่ได้หุ้นปั่นหรอกหุ้นทุกตัวมันถูกถูกปั่นราคาขึ้นลงได้

เออนั่นน่ะสิ ก็เพราะเราอยากเป็นเหยื่อไง เอาง่ายๆถามว่าอะ
ถ้าคุณเป็นรายใหญ่คุณเป็นรายใหญ่ คุณอยากให้รายย่อยซื้อ
คุณจะรายใหญ่เป็นคนสร้างข่าวอยู่แล้ว

เออเพราะเพราะเมื่อดูว่าข่าวที่คุณได้มาจากรายใหญ่

ถูกไหมถ้าถ้ามีข่าวดีบอกข่าวดีออกมาแปลว่ารายใหญ่มันอยากขาย

พอซื้อแพงเสร็จเนี่ยพอมันไม่มีข่าวหรือข่าวร้ายเนี่ย

เพราะถ้าเกิดเป็นหุ้นที่ไม่ดีรายใหญ่เขาจะไม่เก็บ

เพราะถ้ารายใหญ่เก็บแปลว่าคุณต้องขายมาแล้ว

คือสิ่งที่เขาอาจจะสังเกตถามว่าจุดไหนที่จะมองเห็นหุ้นแบบโหขั้นเทพคือ

แบบนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ย

แต่ราคาลงซึมลงซึมลงซึมลง

ใช่มันมันขัดความรู้สึกเราถูกไหม

มันต้องมีปัจจัยพื้นฐานมารองรับ กับ ราคา หุ้น เออ ไอ้ไอ้ ข่าว
ถูกต้องคือไอ้ผมว่าข่าวข่าวร้าย
ข่าวร้ายราคาขึ้นได้ไงรายย่อยไม่มีทางซื้อข่าวร้าย

มีคนมาถามว่าก็รายใหญ่ซื้อดิ

หรือคนที่มีความรู้เท่านั้นถูกไหม อ่า
ถ้าเราอ่านงบมาพี่ชอบซื้อข่าวร้าย
พี่อ่านงบอย่างปีแล้วอ่านงบเฮ้ยปตทอะไรวะ
แล้วทำไมไม่ไม่มีใครมันไม่เจ๊งอยู่แล้ว

มีโอกาสไปอีกนะ

นะครับ หมายถึงก็เราดูธุรกิจเขาดูน่าจะเติบโตไงแบบพี่ แพทก็ ฟันธง

เนี่ยวัน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเทรนด์

ถ้าหุ้นมันขึ้นไปแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นครับ
คือเหมือนกับเอาอย่างนี้พี่พี่ชอบซื้อหุ้นที่แบบมัน

อยู่ดีอยู่ดีมีเจ้ามาลากหุ้นเราขึ้นไป
เออแล้วทำไงแล้วก็ขายได้ไง
คือหลายคนบอกโหมันเราจะหลีกเลี่ยงเจ้ามง

พอใจก็ขายถึงไม่ขายแล้วก็เกาะเจ้ารวย

แต่อย่าไปซื้อตอนที่เจ้าเขาบอกให้ซื้อ

ถ้าวันไหนก็ตามมีข่าวดีนะหุ้นนะเด็ดวิญญาณหมดไม่มีหุ้นเด็ด

เคยได้ยินบอกวิกฤตคือโอกาสหาที่ไหน อืม
ลาดหุ้นไงเต็มไปหมดเลย ทุกวิกฤตก็โอกาสทั้งนั้นถ้าอืม
จะซื้อ เอ โอ ที บาท ห้าสิบ ก็ซื้อปิดสนามบิน ถูกไหม ถ้าซื้อแบงก์กรุงเทพตอน เจ็ดสิบ บาทก็ซื้อซื้อตอนอ่าอ่าตอนนั่นอะปี อืม ครับ

อะไรพวกนั้น อ่าหรือจะซื้อ ยี่สิบ บาทนู่นน่ะแบงก์กรุงเทพคุณซื้อนู่นเลยตอนอ่าปี เก้าสิบเจ็ด โอ้พี่แพท ยังไม่กี่ขวบเองอะตอนนั้นยืนเก็บเงินไม่ได้เลย นั่น ยี่สิบ บาทถูกไหม หรือ
สองร้อย สองร้อยก็ซื้อตอนน้ำท่วมเออเออเออ
ถ้าซื้อเด็ดกว่านั้นคุณซื้อตอนปีสองพันแปดเหมือนกันเนี่ย

แต่เด็ดกว่านั้นเนี่ยคุณไปซื้อตอนประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะ ก็ประมาณบาทหนึ่ง

คือข่าวร้ายในตลาดหุ้นคือโอกาสหมด
ครับ คุณวิเคราะห์ออกได้ไหมว่าไหนคือโอกาสไหนคือวิกฤต
งบการเงินบอกอยู่แล้ว เรียนนิดนึงก็รู้เรื่องแล้วนะ

อย่าหวังจะรวยจากตลาดหุ้นเนี่ยหากคุณไม่เลือกหุ้นเอง

ครอบครัวบัวหลวงก็ให้คำแนะนำได้ มี ที่ปรึกษาอยู่ ใช่ ก็
พอร์ตตัวเองอะพอร์ตตัวเองอะเล่นมาตลอดมีทั้งหุ้นเด็ดและเด็ดวิญญาณในพอร์ต
แต่หุ้นเด็ดส่วนใหญ่เนี่ยพี่เลือกเองไง
คือเลือกเองเลือกตามไคทีเรียที่เลือกอ๋อหุ้นดีราคาถูก
ราคาถูกจบรอบแล้วลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อืม

อย่างน้อยรายใหญ่จะซื้อนะเขารอหุ้นลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาให้ซื้อ

นี่ขั้นต่ำเลยนะ ถ้าตามสูตรมันที่ เจ็ดสิบ ครับ
มันอยู่ที่ว่าคุณใช้สูตรไหนนะครับ
ข้อที่ เจ็ด ถ้ากระจายความเสี่ยงไม่เป็นเนี่ยมันเจ๊งอยู่แล้ว
เล่นหุ้นต้องเล่นเป็นพอร์ตไม่เล่นเป็นตัว
ครับ คนส่วนใหญ่โหขอหุ้นเด็ดนั่นเล่นหวยไปเป็น นั่นน่ะหวยหวยไม่ใช่ เออ เอ
หุ้นมันเล่นเป็นพอร์ต เล่นพอร์ตคือต้องบอกว่าในพอร์ต อ่า
มีสั้นเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่เล่นกี่ตัว แต่ถ้าไม่อยากกระจายความเสี่ยง ครับ
ข้อที่ แปด ตลาดหุ้นเนี่ยถ้าลงทุนแล้วไม่เลิกเนี่ยรวยทุกคน ครับ
เหมือนที่คุยตัวเลขไว้ใส่เดือนละ ห้าพัน ใน
อดเงินไปเรื่อยๆเนี่ยสามสิบปีเดือนละเดือนละห้าพันจริงจ่ายจ่ายมันล้านกว่าบาทเอง
เงินมันทำงานเองแล้วก็อัตราทบต้นของดอกเบี้ยอะไรต่าง
ปีมันกลายเป็น สิบหก ล้านไง แล้วรู้ไหมถ้าคูณ หกสิบ ปีมันได้เท่าไหร่ อืม
คือทำแบบนี้หกสิบปีเลย ได้ห้าร้อยล้าน นั่นแปลว่าถ้ามีวิสัยทัศน์เนี่ยลูกหลานรวย อืม ครับ

เพื่อตระกูลไงแต่เขียนไว้พินัยกรรมไว้วันที่คุณรับ ห้าร้อย ล้านเนี่ยให้สร้างอนุสาวรีย์ให้ด้วย
ถูกไหม เออเพราะว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มองไกล
เป็นเพื่อตระกูลไงฉันขออุทิศเพื่อตระกูลเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
น่าสนใจน่าสนใจพี่แพทย์อันนี้ได้ได้ยินกันบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพิ่ม เติมด้วย วันหน้ามาขยายความเรื่องนี้ดีกว่านะข้อที่เก้าเนี่ยความผันผวนในตลาดหุ้นมันมันมี
เพราะระยะสั้นเท่านั้นระยะยาวจริงๆเนี่ยมันถือยาวได้ ยิ่งยาวยิ่งรวยนะครับและ ครับ
ข้อที่สิบเนี่ยอาชีพนักลงทุนเนี่ยมันสามารถให้เงินทำงานนึกภาพออกไหม อาชีพทุกอาชีพทำงานเพื่อเงินอาชีพนักลงทุนสามารถให้เงินทำงานได้ อืม
ยิ่งแก่ก็ยิ่งรวย พูดมาเยอะแล้ว เน้นย้ำยิ่งแก่อาชีพยิ่งแก่ยิ่งรวยนักลงทุน
จริงคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเราคุยกับพี่แพทย์มาตั้งแต่ช่วงที่เรามาทำรายการกัน
ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์นะสองสามเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ฝึกทำเริ่มต้นเนี่ย
เราแก่ขึ้นพร้อมกับความมั่งคั่งที่มันเพิ่มขึ้นแน่

ดังนั้นถ้าฟังวันนี้แล้วอย่ามัวรอ

ธนาคารกรุงเทพไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้

อยากจะเริ่มต้นเปิดพอร์ตลงทุนในต่าง
ครอบครัวบัวหลวงพร้อมให้คำแนะนำนะพี่แพทย์